วันนี้ครอบครัวของน้องเอิญหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีที่เสียชีวิตจากการถูกอดีตแฟนหนุ่มที่ตามง้อไม่สำเร็จยิงนะครับที่ตลาดใหม่มินบุรีได้มารับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแม่ของน้องเอิญบอกว่าสาเหตุที่ลูกเลิกกับฝ่ายชายไม่ได้ก็เพราะว่าถูกขู่ฆ่ามาตลอด ตอนนี้ก็ขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการที่จะดำเนินคดีกับฝ่ายชายที่ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับไปติดตามเรื่องนี้จากราย
พ่อและแม่ของน้องเอิญทรุดลงข้างโลงศพร่ำไห้แทบใจสลายขณะเดินทางเข้ารับศพลูกเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในจังหวัดอุทัยธานี ก่อนเสียชีวิตน้องเอิญเคยระบายความรู้สึกกับแม่ถึงเส้นทางความรักที่ไม่ราบรื่นหลังคบหาแฟนหนุ่มมานานกว่าหนึ่งปีเธอถูกทำร้ายร่างกายหลายครั้ง และหนึ่งเดือนก่อนเกิดเหตุฝ่ายชายใช้มีดกรีดและฟันแขน

ช่วงหลังคือฝ่ายชายทำร้ายร่างกายด้วยแล้วก็

ก่อนหน้านี้มีการเอามีดมีดปาดค่ะโดนแขน

จนเข้ามาทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายเสื้อผ้า
ย่านหนองจอก เพื่อหาเงินเลี้ยงดูยายและแม่
ก่อนจากไปไม่มีวันกลับน้องเอิญบอกคนรอบข้างว่า

เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุร้ายกับตัวเอง
แม้ครอบครัวไม่เคยเจอหน้าฝ่ายชาย
แต่ก็รับรู้ตลอดว่าถูกทำร้าย
ขอให้เธอเดินทางกลับมาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี
แต่ด้วยความกระตันอยู่เธอยืนกรานจะทำงานหาเงิน
เพื่อเลี้ยงดูยายและครอบครัว
ด้านผู้เป็นพ่อเมื่อทราบข่าวร้าย
รีบเดินทางจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ภาวนาขอให้ลูกปลอดภัยแต่ไม่เป็นผล

และไม่พร้อมให้ฝ่ายชายเข้าขอขมาศพ ไม่นะครับ ถึงมาก็ไม่อยากให้มาครับ ก็ปล่อยอย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าถึงเขาเข้ามาพูดคุยก็แค่นั้นนะครับ ไม่อยากครับ เพราะว่าเขาคงไม่มาด้วยความเต็มใจแล้วก็จริงใจครับ ก็สงสารแกครับ ไม่น่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้
ขณะที่ฝ่ายชายหลังก่อเหตุได้ยิงตัวตามแต่ไม่เป็นผล
ยังรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูอาการทรงตัว
ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน

น้องเอิญหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปี
ถูกยิงกลางตลาดใหม่มินบุรีเสียชีวิตเมื่อเช้าวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
ฝีมือแฟนนุ่มวัยสิบแปดปีที่อ้างว่ารักเธอ
โศกนาฏกรรมความรักครั้งนี้ใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหา
ความรักในวัยรุ่นเป็นอีกหนึ่งช่วงวัย
ที่ต้องได้รับการดูแลจิตใจอย่างใกล้ชิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน